ในวันนี้ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีพิธีชาปนกิจร่างของน้องตะวัน
ชาวเมียนมาที่โดนเด็กชายอายุ สิบสี่ ปียิงที่ห้างพารากอนหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
แม่ของน้องตะวันเนี่ยวันก่อนก็เดินทางไปร่วมงานศพลูกสาวที่วัด
ร้องไห้จะเป็นลมวันนี้พอรู้ว่าจะต้องเผาร่างของลูกสาว
แม่ร้องไห้จนเป็นลมลมพับฮะ
วินาทีที่คุณแม่คยินวินครับเป็นแม่ของน้องตะวัน
ชาวเมียนมาที่โดนเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีก่อเหตุยิงที่ห้างสยามพารากอน
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย
เป็นชาวเมียนมาหนึ่งรายก็คือน้องตะวัน แล้วก็เป็นคนจีนนักท่องเที่ยวอีกหนึ่งรายนะฮะ
วันนี้เนี่ยบรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจครับ แม่ยืนมองร่างของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วร้องไห้จนเป็นลม มือซ้ายเนี่ยจับแนบอกทาบไว้ที่บริเวณหัวใจ
อยู่ตลอดเวลาครอบครัวและญาติต้องเข้าไปช่วยกันประคอง
ให้คุณแม่นั่งพักให้ดมยาดมคอยปลอบครับ
เนี่ยฮะ หลังจากนั้นถึงจะนำร่างของน้องตะวันเนี่ย
ขึ้นบนเมนก่อนทำพิธีทางศาสนา
วันนี้ทั้งครอบครัวและญาติญาติต่างก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ
เมนที่วัดผาสุกมณีจักรร่างของน้องตะวันนั้น
นำขึ้นไปที่บนเมนเพื่อเตรียมทำพิธีชาปนกิจต่อไป
เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ในประเทศเมียนมา คลุมไว้บนโลงครับ
ก่อนจะเคลื่อนร่างน้องตะวัน วนสามรอบ แล้วก็
ขึ้นตั้งไว้บนเมน โดยที่ญาติญาติก็พาคุณแม่เนี่ย
เดินมานั่งภายในสาราค่อยประคองมาแบบนี้นะฮะ
งานในวันนี้ครับทางกระทรวงยุติธรรมนั้นเป็นเจ้าภาพ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เป็นประธานในพิธี รวมทั้งมีเอกอัครราชทูต
สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยและภริยา
มาร่วมพิธีชาปนกิจในวันนี้ด้วยครับ
เมื่อตอนเที่ยงสี่สิบนาทีครับ ได้มีการเชิญให้คุณแม่ของน้องตะวัน
ขึ้นไปทอดผ้าไตร แต่ว่าคุณแม่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนเมนได้
ยังทำใจไม่ได้ครับก็เลยต้องส่งตัวแทนขึ้นไปทอดผ้าไตรแทน
ในระหว่างนั้นสายตาของคุณแม่ ก็นั่งเหม่อมองไปที่โลงศพของลูกตลอดเวลาครับ
แล้วมือก็จับแทบอกเอาไว้แบบนี้
แม่ไม่สามารถขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ให้กับลูกสาวได้เลยนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วตัวแทนจากทางสถานทูตก็เลยพาคุณแม่เนี่ยขึ้นรถเพื่อกลับไปพักผ่อน
แทบจะไม่มีเรี่ยวแรงเลยครับหลังจากที่รู้ข่าวร้ายที่เกิดกับลูกสาว
ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจนะครับ
นายจ้างของน้องตะวันครับคุณอักษรเป็นตัวแทนอ่านประวัติของผู้วายชน
และบางช่วงระหว่างการอ่านประวัตินั้นมีการพูดถึงเหตุการณ์
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยครับ
เมื่อได้รับข่าวทางพารากอนได้พยายามทางบริษัทได้พยายามติดต่อพนักงานทุกคน
ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุให้รีบรายงานตัวทันทีว่าได้รับความปลอดภัย
หรือซุกซ่อนอยู่ที่ไหน แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือพี่ตะวัน
ที่ทางบริษัทไม่สามารถติดต่อได้
จนกระทั่งคุณปารณี จันทโรจน์วานิช กรรมการบริหาร บริษัท เทคทอย จำกัด
ได้รับสายจากทางตำรวจ สน.ปทุมวัน
แจ้งว่าพบพี่ตะวันถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

เมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ
พี่ตะวันได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้ว
ในวันนี้ครับมีชาวเมียนมากลุ่มชาติภัณฑ์ปะโอ
กว่า สองร้อย คนที่ทำงานในกรุงเทพนะครับ
สวมใส่ชุดพื้นเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอครับ
นี่ฮะ เดินทางมาร่วมส่งไว้อาลัยน้องตะวันเป็นครั้งสุดท้าย
โดยเสื้อผ้าของกลุ่มชาติภัณฑ์ปะโอที่สวมใส่ในวันนี้
จะมีผ้าคาดบนศีรษะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
แบบที่เห็นนี่นะฮะ มีเสื้อกับกระโปรง
ก็จะใช้ผ้าทอพื้นเมืองของสุภาพสตรีนะครับ
ที่หน้าอกมีเข็มกลัด มีเข็มกลัดรูปพญานาคและเข็มกลัดรูปธงชาติ
ของกลุ่มชาติภัณฑ์ติดอยู่แบบนี้ฮะคุณผู้ชม
หลายคนนั้นสะพายย่ามซึ่งระบุตัวอักษรภาษาอังกฤษ
เป็นข้อความคำว่าพะโอแบบนี้ครับ
แล้วก็มีปักรูปพญานาคด้วยครับที่กระเป๋าย่ามสะพาย
สวมใส่ชุดดังกล่าวนั้นปกติแล้วเนี่ย
ตามธรรมเนียมจะสวมใส่ปีละห้าครั้ง
คือช่วงทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษาช่วงปีใหม่
สงกรานและบุญกฐินครับ
แต่การที่วันนี้กลุ่มชาติภัณฑ์ปะโอ
ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
และขอสวมใส่ชุดนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติ
และไว้อาลัยครั้งสุดท้ายกับผู้วายชนก็คือน้องตะวันครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับชาวเมียนมานะครับ

ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้จักกับน้องตะวันมาก่อน
แต่พอรู้ข่าวน้องตะวันโดนยิงจากเหตุการณ์
ห้างหรูใจกลางกรุงเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม

จนกระทั่งรู้ว่าน้องตะวันเนี่ยเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ปะโอเหมือนกัน
และเป็นคนเก่งมากพูดได้หลายภาษา
ทำให้ทุกคนนั้นต่างก็เสียใจอย่างมาก
จึงอยากเดินทางมาส่งดวงวิญญาณของน้องตะวันครับ
แต่ว่าทราบข่าวอีกทีก็เลยเป็นบ้านเดียวกันก็คือมาร่วมด้วยกันนี่แหละค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
บอกว่าน้องตะวันจะได้รับเงิน
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน
และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญารวมแล้ว สองแสน บาท
เป็นค่าชดเชยการเสียชีวิตหนึ่งแสนบาท
ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท
ค่าขาดไร้อุปการะให้ครอบครัว สี่หมื่น บาท
และค่าเสียหายอื่นๆอีก สี่หมื่น บาท

ถึงแม้น้องตะวันเป็นคนเมียนมาแต่เมื่อเสียชีวิตในประเทศไทย
ต้องได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทย
ส่วนการช่วยเหลืออื่นครับอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอน
ซึ่งตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลที่ประสานหน่วยงาน
ได้จำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยหกล้านสองแสนบาท
ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นก็รวมของกระทรวงยุติธรรมแล้วด้วยนะฮะ
ส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีประมาณ สองแสน
แล้วก็มีหน่วยงานอื่นด้วยรวมแล้วตัวเลขคือหกล้านสองนะฮะ
ลองฟังรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมครับ
รัฐบาล มีความเสียใจ กับการสูญเสีย
แล้วก็จะดูแลเรื่องกระบวนการยุติธรรม
การเยียวยา การปฏิบัติต่อญาติ
แต่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยทำให้เห็นว่าเราก็ทำตรงไปตรงมา

ตำรวจจะเร่งดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริง

และชี้แจงไปยังประเทศจีนและเมียนมา
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดครับ
โดยในวันนี้พิธีชาปนกิจที่จัดขึ้น
ไม่ได้มีสมาชิกหรือตัวแทนของครอบครัวเด็กชายอายุ สิบสี่

หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาเดินทางไป

แล้วก็ก้มกราบเท้าขอขมาคุณแม่ของน้องตะวันนะฮะ คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะ